อยากรู้เวลาดอมกินดอมกินแบบธรรมดาหรือดอมกินแบบถอดเสื้อ

ให้ดูก่อนเลยคุณผู้ชม
กินแบบไหนกินแบบธรรมดาหรือกินแบบถอดเสื้อ

มะพร้าวถอดเสื้อเคยกินเปล่า
เคยกินเปล่ามะพร้าวที่แบบคว้านมะพร้าวแกะสลักอะ
แล้วนี่ค่ะที่เอาให้ดูคุณลุง

จากการขายมะพร้าวถอดเสื้อ

เป็นลายแบบลายสัตว์นะเดี๋ยวดูนะว่าจะออกมาเป็นรูปอะไร

แต่จริงเป็นคุณตาแล้วนะ

พี่บุ๊คบอกว่าพี่บุ๊คขอเรียกพี่เลยละกัน
โอ้โหนี่ค่ะคนนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขาจะเรียกตาทวินตาทวิน
ตาทวินเนี่ย อ่าโอ้ เริ่มเห็นเป็นทรงแล้ว
บางคนก็จะเรียกว่ามองมองไปที่หน้าเขา
หน้าคนขายหน้าคนขายเด่นที่หนวดถูกไหม บางคนก็เรียกลุงหนวดบางคนก็เรียกตาหนวดอ๋อนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
แต่นี่ค่ะที่ทำออกมานี่คือมะพร้าวจริง นี่แกะเป็นรูปอะไรฮะทายซิ
ลิงน้อยไหม อุ๊ยดอมเนี่ยค่ะมะพร้าวถอดเสื้อ น่าจะลิงฮะ นึกว่าปลาวาฬ
บางคนก็เรียกมะพร้าวคว้านอยู่หน้าสวนสาธารณะที่บ่อพลอยอำเภอบ่อไร่
ที่จังหวัดตราดตอนนักข่าวไปถึงก็ยังเจอเลยเจอลุงหนวดหรือว่าตาทวินเนี่ย
นั่งแกะมะพร้าวอยู่ ทำได้หลายรูปมาก ก็บอกว่าเนี่ยนะ นี่นี่เป็นรูปเต่า ครับ
ลุงขายมะพร้าวน้ำหอมขายมะพร้าวถอดเสื้ออยู่หน้าสวนสาธารณะเทศบาลบ่อพลอย
หลายปีแล้วมันมีทั้งช่วงขายดีขายไม่ดี ที่เห็นเป็นรูปอะไรบ้างเนี่ยมี เต่า มีอะไรอีก อ่า ครับมี เต่า มีเต่าสองตัวมีลิง ฮะแล้วตัวเนี้ยตัวอะไรนะเนี่ยตัวที่สองจากขวานี่ตัวอะไรอะ เออ
นี่กระรอกก็มี เออมีมีหางกระรอกแบบนี้นะเขาบอกว่าจริงๆมันก็มีช่วงขายดีช่วงขายไม่ดีด้วยแต่ว่าไอ้ช่วงขายไม่ดีก็คือหน้าฝนคนไม่ค่อยมาซื้อเท่าไหร่นั่งว่างๆรอลูกค้าก็เห็นมะพร้าวแก่ในร้านขายไม่ได้ไงเอ๊ะทำยังไงดีถึงจะเพิ่มมูล
มาซื้ออะซื้ออยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็สั่งมะพร้าวถอดเสื้อเนี่ยก็เยอะเป็นรายได้เสริมเข้ามาขายแพงไหมอะคะ
ก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทจริง

แต่ตอนนี้มีคนออเดอร์มะพร้าวรูปสัตว์ต่างๆยาวข้ามปีแล้วนะคะ โอ้เป็นการเพิ่มมูลค่า จริง เพราะปกติแบบเราขายมะพร้าว